ผู้ที่มาวัดพระธรรมกายเนี่ยนะครับ มีหลากเพศหลายวัย
ล้วนแล้วแต่มีการศึกษาเป็นเจ้าของธุรกิจ
อย่างข้าราชการครูบาอาจารย์ก็มี เป็นผู้ที่มีหน้าตาทางสังคมก็มากมาย
ผมคงไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรล่วงหน้านะครับ
ที่เราจะมาบอกณสถานที่ตรงนี้ได้

มาวัดก็มาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะครับ
คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
คงจะยากที่จะมีคนไปสั่งให้ซ้ายหันขวาหันได้
เพราะมีจำนวนมาก

และทุกคนก็มีความคิดเห็นของตนเอง
ที่ผ่านมาไม่มีใครสั่งการ
แล้วก็คงจะมีใครสั่งการไม่ได้ด้วย